เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับผมคุยวัชลกฤษภุพบสุขครับ
ผมออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าตรู่
มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กับทางราบสบายๆใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมง
แต่หลังจากนั้นเส้นทางอำเภอแม่สอดมุ่งสู่อำเภออุ้มผาง
ประตูสู่ทีลอซูกับระยะทางที่เห็นแค่เพียง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร
กลับใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมง
เพราะถนนเส้นนี้ตัดผ่านหุบเขาอันสลับซับซ้อน
จนบางครั้งวิ่งไปอยู่บนสรรเขาเหนือม่านหมอก
ได้รับสมย่านามว่าถนนลอยฟ้า
เมื่อผ่านมาแล้วเราจะได้เห็นเลข หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แบบซ้ำๆ
ซึ่งไม่ใช่เลขใบ้อะไร แต่มันคือจำนวนโค้งทั้งหมด

การเดินทางของวันนี้รวมๆได้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง
และวันแรกของผมก็หมดไป เมื่อมาถึงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ
เมื่อมาถึงอำเภออุ้มผังจังหวัดตาครับ
วันใหม่นะครับแล้วก็เช้าวันแรกของผมด้วยที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
มาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ยเราก็จะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยผมมาเริ่มต้นที่นี่ครับ
แสงแรกของวันนะฮะกับสถานที่นี้ชื่อว่าดอยหัวหมดนะครับ
อยหัวหมดนะครับเป็นชื่อที่ผมฟังครั้งแรกนี้รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน

นะฮะซึ่งดอยหัวหมดเนี่ยมีลักษณะเป็นภูเขาหินปูนเตี้ยๆเรียงกันหลายๆลูก
มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ เก้าร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร
แล้วก็จะไม่มีต้นไม้สูง
ชาวบ้านเขาก็เลยตั้งชื่อตามภาพที่เขาเห็น

ซึ่งก็เป็นจุดชมวิวชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดในย่านนี้แล้ว

ตรงพื้นที่นี้เนี่ยก็คือจะห่างจากอำเภออุ้มผางประมาณเก้ากิโลเมตรนะฮะ
เราจะเห็นเป็นพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ
สามารถมองวิวสวยๆได้โดยรอบเลยทีเดียวนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ฮะเรารับพลังจากแสงอาทิตยามเช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมเฟรชมากพร้อมที่จะไปตะลุยทำกิจกรรมมากมายในวันนี้แล้วครับ

โอ้โห ไทยแลนด์
ออกมาจากอำเภออุ้มผางเพียงแค่สามสิบนาทีนะครับ
ที่นี่มีหนึ่งชุมชนที่น่าสนใจมากครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านที่ชื่อว่าปะละทะครับ
วันนี้เรานัดพี่นรงไว้นะครับ
เดี๋ยวจะได้ถามความรู้หลายอย่างจากพี่นรงด้วยนะครับ

หมู่บ้านน่ารักมากเลยครับพี่นรงค์

หมู่บ้านปลาท่านี่ความจริงมีมาสามร้อยกว่าปีแล้วนะ

มุงหลังคายังใช้เปลือกไม้อยู่ใบตองอยู่เนี่ย
เพราะว่าเวลาหน้าหนาวนี่ก็จะได้ช่วยแบบป้องกันความหนาวได้ด้วยใช่ไหม
แต่หน้าหนาวชาวบ้านเขาจะมีเตานะเตาเตาไฟอยู่ในบ้านอยู่แล้ว

ไว้เป็นภานะในการเดินทาง

ถ้ามีการท่องเที่ยวก็เอาไปรับจ้าง ครับ

ดีไหม เราไป ครับ โอ้ยินดีมากเลยครับครับไปทางนี้เนาะ
ที่เราเดินข้ามสะพานอยู่คือเป็นแม่น้ำแม่กองนะฮะ
ที่เป็นต้นน้ำที่เรามาร่องแก่งไปทีละซูนี่แหละคือต้นน้ำนี้
นี่ไหลยาวจากนี้ไปเลย ใช่ใช่
นี่ก็ใช้รถกันแบบนี้ ใช้อีต๊อกเรียกอีต๊อก รถอี
ต้องเป็นอย่างนี้ เราก็พัฒนาแล้วเมื่อก่อนใช้ล้อเกวียน
อันนี้ก็เป็นการปลูกอ้อยปลูกข้าวโพ

เออเนอะนี่ใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้แบบคุ้มค่าจริงจริงใช่ใช่
ตอนนี้จะพามาดูชาวบ้านเขามาขุดบุก ขุดบุก อ่าฮะ อ๋อ บุกที่เขาปลูกไว้เนี่ยเดี๋ยว
นี่นี่ปลูกตรงนี้เลยเหรอฮะใช่ใช่เนี่ยเป็นเป็นเป็นต้นบุกที่
ที่มันแก่แล้ว คือถ้าเดินผ่านเปล่าเปล่านี่ไม่รู้นะฮะ
ว่าบุบอยู่ตรงไหน เฮ้ยนี่นี่นี่นี่ โอ้ นะครับ นี่ได้แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือบุกนะฮะนี่ผมเห็นของจริงครั้งแรกตรงนี้เลย
อนุญาตยกนะครับ แล้วชาวบ้านก็อาศัยเป็นพืชรายได้เสริม
ปลูกแซมพืชไล่อะไรก็ได้หมดนะขึ้นง่ายแล้วก็ไม่ต้องดูแลมาก
คุณผู้หญิงครับที่คุณชอบทานบุกกันนะฮะนี่ต้นกำเนิดเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ
นี่โกโก้นะฮะ ใช่ค่ะเนี่ย นี่คือโกโก้ เดี๋ยวลูกมันเป็นอย่างนี้เหรอพี่
ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีสองพันนะครับ ผม พันสีแดง
ก็จะแดงหมด เดี๋ยวมีพันธุ์สีเขียวนะฮะ พันธุ์สีแดง
อันนี้มีสองพัน โกโก้ที่เขาเอาไว้ทำช็อกโกแลต
ใช่ครับ ที่เป็นขนมอะไรพวกนี้ก็คือมาจากอย่างนี้เลย
อันนี้ครับอันนี้แหละ คือไม่น่าเชื่อเลยว่าบ้านเราก็สามารถที่จะปลูกช็อกโกแลต
ปลูกโกโก้แบบนี้ได้ด้วย ใช่ อ่านี่นี่นี่ อ๋อนี่นี่
ลองลองอันนี้นี่พันธุ์สีเขียวสีเขียว โกโก้เขียวจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่สุกแล้วจะออกสีเหลืองเหลือง นี่ แล้วชิมด้วยนะ เออเฮ้ย
ทานได้เหรอครับได้ครับนี่ครับคุณผู้ชมโกโก้เขียวด้านในเป็นแบบนี้
ขออนุญาตชิมโกโก้เขียวสดครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองมันเหมือนช็อกโกแลตที่ผสมกับผสมกับเมล็ดถั่ว
ที่ที่บอกกินเมื่อกี้ผมไม่ได้เคี้ยวนี่เคี้ยวเมล็ดด้วยเหรอครับ ไม่ได้ไม่เคี้ยว
อ้าวผมกินมาหมดเลย เลยเลยรู้สึกเหมือนถั่วเพราะมันเป็นไปกินเมล็ดหรือเปล่าเมื่อกี้
ลองใหม่ได้นะลองใหม่ เอาอีกเม็ดหนึ่งเม็ด ลองใหม่ลองใหม่ อ่าคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมเคี้ยวกรุบกลับไปนั่นคือเป็นเมล็ดนะฮะซึ่งเขาไม่ทานกันนี่อีกรอบหนึ่งครับ
มันก็จะคล้ายๆกับมังคุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็หวานหวานเปรี้ยวๆเปรี้ยวนิดหนึ่ง แต่ว่า
ที่แน่ กลมกล่อมครับ อร่อยมากครับ กลมกล่อมกลมกล่อมนะ เออลองชิมหน่อยชิม

โอ้โหครับพี่นรงนี่เป็นนาที่สวยมากมากนะครับ
ฉากหลังเป็นภูเขาสวยมากนี่นานี่เป็นยังไงบ้างครับ
คือเป็นนาของพี่น้องชาวกะเหลี่ยงบ้านเรานะครับ
ปีเขาจะปลูกครั้งเดียวเป็นข้าวพันธุ์พันธุ์บือแขะเขาว่างี้นะ
คือพี่น้องชาวกะเหลี่ยงเราจะชอบกินข้าวแข็งเป็นหลัก
ปลูกเอาไว้กิน อ๋อนี่คือกินของครอบครัวเขาเลย ครอบครัวมันนะ

นี่มาอยู่ตรงนี้ด้วย ครับ ก็เป็นวิถีของดั้งเดิมเขา
เป็นช้างคู่หมู่บ้านเขานะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะมา
โฮมสเตย์ที่เนี่ยฮะเรามีเรื่องของโฮมสเตย์มีบริการยังไง
มีครับมีบริการก็มีกลุ่มแม่บ้านทำอยู่นะ
ก็ภาครัฐก็มาส่งเสริมอยู่นะหมู่บ้านโฮมสเตย์ที่นี่
ถ้านอนแบบกับชาวบ้านเขา เพียงแค่สามสิบนาทีจากอุ้มผาง
มาตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมหมู่บ้านที่น่ารักมาก
อย่างปลาทะตรงนี้นะครับยังไงขอบคุณพี่นรงค์มากมากเลยนะครับ
ที่มาให้ความรู้กันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ.
ช่วงหน้าพบกับอีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยว
หากคุณมาที่อำเภออุ้มผาง คือการนั่งช้างลุยลำธารไปเที่ยวน้ำตก
ในหมู่บ้านปะละทะครับ อ่าตรงนั้นใช่ไหมครับพี่ ใช่เลยครับ